ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็เป็นความโล่งอกโล่งใจความสบายใจของทุกคน
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราต้องไม่ลืม
คนสำคัญที่เสียสละถึงขั้นเสียสละชีวิตก็คือจ๋าแซมนะฮะ
จ่าแซมจ่าเอกสมานกุนันเป็นซิลนอกราชการ
ลาออกไปแล้วนะครับไปทำงานที่อื่นแล้ว
แต่พอหน่วยซิลเขาต้องการกำลังคน
ต้องการมาช่วยกันที่ถ้ำหลวงจ่าแซมก็มาเลย

ช่วงดำน้ำไปวางขวดอากาศในถ้ำเนี่ยท่านก็เสียชีวิตนะครับ
ที่ถ้ำหลวงนะครับท่านผู้ชมครับไปทำพิธี เชิญดวงวิญญาณ
หรือว่าถอนวิญญาณจ่าแซมนะครับตามความเชื่อของชาวเหนือ
เพื่อให้จ่าแซมได้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดี โดยทางรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงราย
แล้วก็มูลนิธิสยามรวมใจแม่สายนะครับร่วมกับประชาชนชาวอำเภอแม่สาย
นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปจากวัดป่าเหมือดรุ่งเจริญมาทำพิธีสูดถอนวิญญาณจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
ที่มาช่วยกันค้นหาทีมหมูป่าอาคาเดมี่ในถ้ำหลวงเพื่อให้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีไม่ติดอยู่ในถ้ำ
ตามความเชื่อและประเพณีของชาวเหนือ ก็เริ่มจากการวางกระทงสตวง
ซึ่งทำด้วยกาบกล้วยใส่ข้าวขนมหวานดอกไม้วางไว้สี่ทิศมีกระทงที่ห้าวางไว้ตรงกลาง
ภายในกระทงมีรูปปั้นคนจากดินยืนกลางกระทงจากนั้นก็จุดเทียนสวดมนต์ทีละกระทง
แล้วก็ใช้น้ำมนต์ดับเทียนโดยใช้เวลาในการทำพิธีประมาณยี่สิบนาที
เสร็จพิธี โดยภายในเขตวรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง
วันนี้ยังคงมีทหารตำรวจมากันพื้นที่อยู่นะครับไม่ให้รถของคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าไปในพื้นที่อย่างเด็ดขาดเพราะว่าเป็นช่วงของการฟื้นฟูถ้ำด้วย
แล้วก็อุปกรณ์ต่างเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้เก็บออกมาทั้งหมดนะครับ
ก็ กันพื้นที่ตั้งแต่บริเวณจุดห่างจากปากถ้ำสักสองกิโลเมตรนะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จิตอาสาก็ต้องยังทำงานอยู่นะครับในการเก็บข้าวของอุปกรณ์
คาดว่าจะแล้วเสร็จก็สักประมาณสิบสามกรกฎาคมจากนั้นสิบสี่และสิบห้ากรกฎาคม
ทางถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจะขอระดมจิตอาสากว่า หนึ่งพัน คนมาบิ๊กคลีนนิ่ง
ทำความสะอาดพื้นที่นะครับจะทำความสะอาดทั้งนอกถ้ำแล้วก็ในถ้ำด้วย
ในถ้ำเนี่ยจะทำตั้งแต่ปากถ้ำไปถึงโถงหนึ่งโถงแรกในถ้ำไม่ได้ลึกเกินไป
ท่านไหนสนใจก็ไปที่วรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงลองติดต่อดูได้นะครับ
พูดถึงเด็กก็มีข่าวจากทางพ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าถ้าสุขภาพดีออกจากโรงพยาบาล
อาจจะให้บวชเนรกันนะในการอุทิศส่วนกุศลให้กับ ทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับที่ได้ช่วยกันจนออกมาได้นะฮะ